ไปดูเรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันบ้าง
นอกจากจะปลูกผักสวนครัวแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือมีครอบครัวหนึ่งเขารีโนเวทบ้านให้เป็นร้านขายอาหาร
แล้วเป็นอาหารที่สร้างรายได้ดีซะด้วย
นั่นก็คือขายพิซซ่า

ไปที่ร้านกำแพงเพชรสเต็กฮาวส์แอนด์พิซซ่าเตาฟืน
ของคุณปัธมาเมี่ยงอิ่มค่ะหรือว่าคุณพริกแกง
คือคุณพริกแกงนี้เป็นหนึ่งในเจ้าของร้าน
เขาเล่าให้ฟังว่าประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะคะ
บรรดาญาติพี่น้องเนี่ยเขาร่วมกันเปิดร้านพิซซ่าเตาฟืนเล็ก
แต่ปรากฏว่าหลายคนก็ได้ทำงานประจำบ้าง
บรรจุเป็นข้าราชการได้บ้างก็เลยต้องหยุดงานไปหยุดการขายของไป
จนกระทั่งต้นปีที่ผ่านมา บรรดาพี่น้องที่เหลือเนี่ย
รวมกระทั่งเพื่อนสนิทด้วยเนี่ยก็กลับมาคุยกันใหม่
ซึ่งต้องบอกว่าผลตอบรับจากลูกค้านี่โอ้โหดีมากนะคะ
แล้วก็มีลูกค้าที่มานั่งรับประทานอาหารที่ร้านเนี่ย
แน่นทั้งวันมากันเต็มเลยเห็นไหม
คือตอนนี้ร้านอาหารเริ่มเปิดได้แล้ว
เขาก็มีการจัดมาตรการต่างของทางร้าน
สำหรับเมนูที่สั่งกันมากที่สุดเนี่ยนะก็คือนี่ หน้าอะไร
เพราะพิซซ่าที่ร้านคุณเห็นไหมคะเขาทำแบบสด
นวดแป้งตีแป้งอบพิซซ่า
คืออบด้วยเตาฟืนนะคุณผู้ชม
เป็นพิซซ่าเตาฟืนเนี่ยค่ะอุณหภูมิก็จะร้อนทั่วถึง
แล้วก็ได้พิซซ่าที่มันมีความกรอบนุ่มแล้วก็หอมนะคะ
คือพิซซ่าที่นี่เขาจะเป็นแบบแป้งบางกรอบ
แต่ว่าหน้าเนี่ยจะนุ่มนะคะ
ก็คือทำให้ถูกอกถูกใจลูกค้ามากเลย
บรรยากาศแล้วก็การตกแต่งร้านเนี่ย
ให้เป็นร้านที่มันสวยงามมากคุณ
แล้วทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยก็เป็นไอเดียแบบเก๋ๆหน่อยนะคะ
ก็แวะไปที่ร้านนี้เลยที่ร้านกำแพงเพชร
อยู่ที่บ้านบ่อสามแสนตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

ความหอมแล้วก็ความกรอบของแป้ง
คือตัวแป้งอย่างที่บอกมันกรอบแต่ว่าหน้าเขาจะนุ่มเหนียวค่ะ

เดี๋ยววางแผนได้ไปแน่นอนนะเพราะว่าคุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าวางแผนอนาคตเรื่องของอาหารการกินนะ
อยากจะกินอาหารอร่อยสุขภาพดีก็มีมากมายก็ถือว่าเป็นร้านหนึ่งปักหมุดเอาไว้แล้วกันนะคะ